กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามโครงการดีๆนะคะที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของบรรดาศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่ค่ะ
ที่ระยะหลังมาก็ตามอายุนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสุขภาพอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ร่วมกับสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ทำการมอบรถเข็นไฟฟ้าให้กับศิลปินแห่งชาติค่ะ
อย่างคุณอาวัยพฤษเพชรสุพรรณและคุณอาชายเมืองสิงห์นะคะเป็นปฐมเริกค่ะ
เพื่อให้ทั้งสองท่านสามารถเดินทางไปมอบความรู้ทางด้านการร้องเพลงให้กับลูกศิษย์ได้อย่างสะดวกสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
จากนี้ก็ยังจะนำไปมอบให้กับผู้พิการที่มีศักยภาพในการร้องเพลง
เพื่อเปลี่ยนจากภาระให้เป็นพลังในการสร้างอาชีพต่อไปนั่นเองค่ะ
คนยังเห็นว่าเรา ย่ำแย่มาเวลาขึ้นเวทีไม่มีราวเกาะงี้เราก็ลำบาก
แต่ถ้าเดิน เปล่าๆมีไอ้ไม้เท้าเดินได้
ก็ยินดีน้อมรับน้อมรับว่าเป็นเป็นผู้พิการไปแล้ว

เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะนำรถไฟฟ้าเนี้ย นะไปสอน ไปสอนผู้พิการอีกทีหนึ่ง
ผู้พิการทางสายตา แข่งขาเดินไม่ได้
แต่มีสอดประสาทที่รับฟังรับรู้ได้
สอนให้หัดร้องเพลง สอนให้ร้อง
เพลงเพราะว่าผู้พิการทางสายตาก็ดี
ผู้พิการทางแข้งขาก็ดี
ร้องเพลงดีๆกันหลายคน เสียงเพลงเนี่ยมัน มันเหมือนชุบชีวิตเราเหมือนกัน ค่ะแม้ว่า สุขภาพกายไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะเดินเหินไม่แข็งแรงค่ะ
เสียงเนี่ยยังทรงพลังแล้วก็ยังเป็นเสียงพลังชั้นครูอยู่เหมือนเดิมเลย นะคะใช่ แล้วนะคะ ต้องบอกว่าการมอบวีลแชร์ให้เนี่ยก็เหมือนเป็นการเติมเต็มชีวิตให้ กลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติเหมือนคนอื่นๆเขาด้วยนะ คะ ใช่ค่ะ ใช่